คุณผู้ชมปิดท้ายเบรกนี้อยากพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปดู
ของสวยงามกันหน่อยนะคะ
ไปดูหาดทรายที่จังหวัดนครพนมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
มันแห้งขอดเลยมันกลายเป็นริ้วคล้ายเกล็ดพญานาค
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในหน้าฝนแบบนี้แบบนี้

เออแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้แห่
ถามว่าทำไมมันถึงเกิดในช่วงหน้าฝนแบบนี้
ชาวบ้านบอกว่าเป็นผลมาจากการกั้นน้ำ
เพื่อทดสอบระบบเขื่อนไฟฟ้าของเพื่อนบ้าน
แต่กลับกลายเป็นเรื่องดีนะตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของ
สถานที่ท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนไปแล้วนะคะ

เรานำฝากกันในช่วงท้ายเบรกนี้ค่ะ